สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง
เอ็มแบงกิ้ง สด ใหม่ สวัสดีปีใหม่ฮะ ให้เยอะ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ นี่เลยนะ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของเราที่ได้มาทำงานในข่าวใส่ไข่นะฮะ
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกต้อง
รายการเรายังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะกี่โมงบ้างครับ ยังอยู่เหมือนเดิม
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย

ยังไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะคะ
ยังไม่ได้โหลดข้ามปีมาแล้วก็ต้องโหลดแล้วนะคะ
ถ้าดูไม่ทันนี่สามารถไปดูใน ยูทูบ ได้นะครับเพียงแต่ว่าท่าน
คุณรักฮะวันนี้ดรลักษณ์อาจารย์ลักษณ์สวัสดีฮะ

รู้สึกยังไงที่หนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยใส่เสื้ออิเซมิยาเกะฮะ
รู้สึกว่า พี่เมื่อปีที่แล้ว เธอจำวันที่ พี่ หนุ่ม
ถูกต้อง จริง ๆ แล้วเป็นประเพณีของของของรายการของเรา
นี่ก็เราก็เข้าสู่ปีที่สองแล้วเนาะฮะสำหรับข่าวใส่ไข่ที่
จริงแล้วจะต้องเช็คดวงกันสักหน่อยเมื่อปีที่แล้วคุณก็มา

ไอทีทอล์กทะลุดาวใกล้ชิดในรายการนี้ทำห่างเหินนะ ไม่ได้

เขาสมควรจะต้องได้รางวัลไปบอกให้ อันนี้หมายถึงว่า
หนุ่มถ้าฉันเสียแทรกต่อแหลเธอยิ่งกว่าฉันเยอะ

เหมือนมดดำด้วย คืออย่างนี้นะหนุ่มเนี่ยเขา
เป็นแบบคนน้องรักนะเวลาเจอก็ต้อง โอ้ยต้องมี รอมานานแล้ว เอางี้ อาจารย์คะไหนๆอาจารย์มาแล้ววันนี้ก่อนจะเริ่มทุกอย่างอาจารย์อวยพรให้กับพวกเราทุกๆคนรวมถึงถึงแฟนข่าวใส่ไข่ให้ก่อนได้ไหมคะ
ตัวเองก็คงไม่ได้มีพรอะไรที่วิเศษ
แต่ว่าเป็นคนทำบุญมาตลอดปี
แล้วก็เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่เป็นฟ้าใหม่ของคนไทย
แล้วก็เชื่อมั่นว่าปีสองร้อยหกสิบเป็นปีพญานาคาราช

มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวว่ายามที่เราผ่านความทุกข์ความโศกการสูญเสียแล้วเนี่ย
เราจะมีความสุขและมีความรวย

อะไรก็ตามทีที่ผ่านโศกผ่านทุกข์ผ่านเศร้า แล้วก็จะรวย ค่ะ
ที่ไหนน้ำท่วมหลังจากนั้นก็จะรุ่งเรือง
ทำมาค้าขึ้นการเกษตรดี

จะบอกว่าประเทศไทยของเราด้วยการสูญเสียใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
งั้นก็รัฐนาขอพรนี่พญานาค
สาธุขอบรมีแห่งพญานาคาราชปู่ศรีสุโธนคราช
บารมีของวิรูปโขชัพยาปุตตะกันหาโคตมะเอราบท
พญานาคาราชทุกตระกูลที่ค้ำจุนคุ้มครองรักษาประเทศไทย
จงอำนวยอวยชัยให้แฟนรายการ

พร้อมทั้งรายการนี้สปอนเซอร์เข้าตลอดการเลยจริง

ครับอันนี้ เออคืออาจารย์ให้อยู่แล้วไง นี่ หนุ่มเดี๋ยวก่อน มันต้องมีความรู้ แต่ขออันเนี้ยขอของ เนี้ย
มันมีหนังสือสมบัติพญานาคราชก็แจกอยู่แล้วตอนนี้ อยากได้ไหม อืม อยากได้องค์นี้ด้วย ค่ะ เออตอนนี้มันแปลว่าเอามานี่ไม่เอาใช่ไหม เอองั้นอันนี้ เอา แต่เอาองค์ นี้ด้วย อ๋อเอา เดี๋ยว
ไม่ได้หรอกอันนี้เป็นของส่วนตัว คือจะให้เฉพาะเมียเท่านั้นนะ จะเอาจะจะตกลงจะเอาไหม นี่ไง อ๋อ เอาไม่เป็นไร อาจารย์ให้อยู่ ทางด้านพม่าไทยลาวเวียดนาม เขมรจะต้องไหว้พญานาคกัน มันไม่ใช่ไหว้พญานาคนะ
มันต้องเข้าใจว่าพญานาคมีอยู่จริงในพระไตรปิฎกที่มีการกล่าวถึงพระชาติที่หกของพุทธเจ้า
ที่เป็นปุริชตะนคราช ค่ะ แล้วต้องกล่าวถึงเรื่องเราต้องมีความรู้ความเข้าใจ
ไม่ใช่ไปไหว้แบบงมงาย พญานาคปรารถนาพญานาคเคยเกิดมาในชาติหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่แบบร่ำรวยมาก
แต่ไม่ทำบุญ จึงไปเกิดเป็นนาค เพราะฉะนั้นเมื่อไปเกิดเป็นนาคเนี่ยเขาเลยอยากจะปรารถนาเรื่องบุญ
เขามีสมบัติเพราะเขาเคยรวย นั้นใครทำบุญใครไปสักการะใครไปไหว้แล้วไปทำบุญแล้วไปบอกเขา อืม
คนนั้นก็จะเจริญ เห็นไหม ก้องห้วยไร่เป็นคนดีตั้งใจแต่งเพลงเอง อื มอืมคือหมายถึง

ไปเรื่องความรักสมมุติเอาแฟนไปว่า
เลิกหมดกลับมา เลิกหมดเขาไม่ ชอบ ไป เป็นคู่ไม่ได้เลิกกัน อ๋อไม่

พญานาคเนี่ยได้รับคุณวิเศษข้อหนึ่งในความเป็นนาคคือกรรมคุณ

เมื่อเกิดมาเป็นนักกริยาจะมี
นาคที่เป็นบุรุษมาบำเลอกาม

หนุ่มเข้าใจคำว่าบำเลอกามไหมคะ ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง

เป็นร้อย เอางี้เดี๋ยวก่อนพูดถึงเรื่องของพญานาค
ขออนุญาตพูดถึงดวงของปีนี้ก่อน นะฮะ ปี นี้

ต้องทำอะไรเพื่อเสริมสิริมงคลรับปีใหม่

มันต้องทำบุญดิแต่ว่าจะทำบุญอย่างไร
มันต้องไล่ไปทีละราศีดีไหม อ่าได้

ราศีที่เราจะไล่ตามลำดับน่ากลัว

เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเนี่ย

สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมราศีเมษฮะ
คือราศีเมษเป็นราศีเดียวกับดวงของกรุงรัตนโกสินทร์ที่ตั้งหลักเมือง
เพราะฉะนั้นง่ายบ้านเมืองดีคนเกิดราศีเมษก็ดวงดี

บ้านเมืองวุ่นวายก็วุ่นวายเพราะฉะนั้นในปีที่ผ่านมาเป็นปีแห่งการสูญเสีย
พัดพรากตกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน ปีสองพันหกสิบตั้งแต่ต้นปี สิบสอง มกราคม
จนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมมีโอกาสพลิกฟื้น

อืม เริ่มงานต่อก่องานใหม่ความรักสมปรารถนา
แล้วก็จะแบบซบเซาไปช่วงหนึ่งประมาณเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
พอสิงหากัญญาเริ่มพลิกฟื้นแล้วคราวนี้ดีไปอีกประมาณสัก แปดเก้าเดือน

ครับผมนะฮะอันนี้อันนี้เกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ราศี ดวงเมือง เป็นราศีรวมถึงลัคนาด้วยไหมฮะ

คนจะรู้ว่าลักษณะต้องไปหาหมอดูที่ชำนาญการ
เขาผูกดวงมาว่าลักษณะอยู่ราศีเมษ

คนเกิดราศีเมษปีนี้ควรจะไปไหว้สารหลักเมือง
ไหว้สารหลักเมืองเหรอคะเราต้องแบบทำ
ทำไมถึงต้องเลือกไปที่สารหลักเมือง จริง
คืออย่างนี้นะหลักเมืองเนี่ยมีทั้งหลักเมืองกรุงเทพ
หลักเมืองที่ขลังก็มีหลักเมืองจังหวัดเชียงราย
มีหลักเมืองร้อยแปดต้นแล้วก็มีหลักเมืองที่ลำพูน
เรียกว่าหลักสดือเมืองที่มีอายุเป็นพันปี
แล้วก็หลักเมืองประจำจังหวัดทุกจังหวัดก็แทบจะมีทุกจังหวัดนะ
เพราะหลักเมืองคือหลักชัยไง
มันจะได้ตั้งหลักต้นปีตั้งหลักราศีเมษไปไห้หลักเมืองหรือทุกราศีไปไหว้
หลักเมืองไปทำบุญไปสักการะอธิษฐานว่าปีนี้ข้าพเจ้าอยู่ในจังหวัดนี้
อยู่ในประเทศนี้จะทำบุญจะประกอบกิจการงานก็ขอให้ตั้งหลักได้มัน

เริ่มดีจังหวะแรกก็คือตั้งแต่ สิบสอง มกราคมถึง สิบสอง มีนาคม
จังหวะ สองตั้งแต่หกกันยายนเป็นต้นไปจนถึงปลายปีครับ

เรื่องการงานสุขภาพจะเริ่มลงทุนทำธุรกิจใหม่ราศีเมษเหมาะไหมฮะ

แต่ว่าจะต้องทำธุรกิจที่มีการคืนทุนเร็ว
มันไม่ได้มันไม่ได้ดีต่อเนื่องยาวนาน
มันจะดีต่อเนื่องจนถึงปีสองร้อยหกสิบเอ็ดไปอีกครึ่งปี

จบจากราศีเมษต่อไปคือราศีพฤกษบ

หรือคนที่ผูกดวงตามหลักโหรศาสตร์แล้วลัคนาอยู่ราศีพฤษภ

ปีสองพันร้อยหกสิบเนี่ยเป็นปีแห่งการดิ้นรนต่อสู้
ต้องตั้งสติต้องระวังกายวาจาใจ

ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทระวังเรื่องความรักและครอบครัว

ชาวราศีพฤกษพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โอเคละ

ด้วยความไม่ประมาทต่อเนื่องจากปีที่แล้ว
เพราะว่าเมื่อปีสองพันห้า สิบแปด ห้าสิบเก้าเนี่ยเป็นเวลาที่หนัก อืม

เช่น มีปัญหากับคู่ครองคนรัก
มีปัญหากดดันเรื่องของการงานเบื่อเซ็งล้า
หรือมีปัญหาที่มีความทุกข์แบบกลืน ไม่เข้าคายไม่ออกอืม

เวลาแห่งความทุกข์อยู่ประมาณสองปีครึ่ง

แต่ว่ามันจะมันมีทางออกว่าถ้า มันหนักเนี่ย
มันจะมีวันที่นับถอยหลังว่าจะพ้นจากความหนักได้เมื่อไหร่

ก็รอบแรกประมาณสิบห้ามีนาคมจนถึงเดือนสิงหาคม
เพราะดาวเสาจะโคจรพ้นจากการเล็งไปประมาณดังกล่าวที่ว่าเนี่ย
แล้วก็ช่วงที่สองก็คือหนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปคราวนี้หมด

แล้วจะเจอรอบใหม่แบบนี้อีกสามสิบปีข้างหน้า

เพราะฉะนั้นคือต้องอดทนไปจนถึงสิ้นปี

เรานึกว่าการไหว้พระทำบุญเนี่ยมันเนื้อนาบุญที่ผมอธิบายคือว่า

แต่อย่างนี้ครับมันเป็นบุภเพกตะบุญญาตา

เคยเป็นไหมที่แบบว่าเห็นวัดนี้แล้วอยากไปทำอะ

อยากไปทำบุญกับมูลนิธินี้

อยากไปคำชโนธมีวัดสิริสุโธอยู่ที่นั่น

แต่ถ้าเกิดให้อาจารย์เป็นคนเลือก
ก็จะเลือกตามที่ตัวเองมีโครงการที่จะทำให้เสร็จ
เช่นปีนี้ไปร่วมบุญสร้างหอสวดมนต์ที่วัดแคร์จังหวัดสุพรรณบุรี ค่ะ
ไปที่วัดเจ้าอามไปร่วมบุญสร้างสาราปฏิบัติธรรมให้เสร็จอย่างนี้เป็นต้น
แล้วถ้ายังเป็นของราศีพฤกษกต้องไปที่วัดไหนดีคะ
ก็หนึ่งควรจะหาโอกาสไปที่ภาคกลางก็ไปที่วัดเจ้าอาม
เพราะเป็นวัดที่พระเจ้าตากสร้างและก็ไปร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
นะหรือก็ไปที่วัดแคร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ภาคอีสานก็ไปที่วัดสิริสุทโธหรือวัดคำชะโนดเขา กำลังสร้าง กุฏิอ๋อวัดคำ ชะโนด
คนไปคำชโนธไปไหว้แต่ปู่ศรีสุโธย่าย่าศรีปฐุมมาแล้วกลับ
แต่วัดแต่เขามีสร้างกุฏิค้างอยู่ทำไมไม่ทำไมไม่ทำบุญตามศรัทธา
แล้วเที่ยวบุญไปให้พญานาคเราก็ไปที่วัดศรีสุโธ
แล้วก็แวะที่ไปที่ตรงพญานาค ตรงคำชโนธแล้วก็ ลูกได้มาทำบุญที่วัดศรีสุโธแล้ว
ก็เอาบุญนั้นมาฝากพ่อปู่พญานาคราชอย่างนี้เป็นต้น เอาละ
ผ่านไปสองราศีแต่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ
ชาวราศีมิถุนกับราศีคุณกรกฎ
เดี๋ยวกลับมา
โดย เอ ไอ เอส โอเคมาคุยกันต่อนะฮะ เมื่อสักครู่ นี้ไปแล้ว ดวง ปีหน้าจะเป็นยังไง
ต่อไปก็จะเป็นมิถุน

เอาละท่านที่เกิดของราศีมิถุนเนี่ยต้องเกิดในระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม
ปีที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มิถุนเป็นยังไงบ้าง?
เป็นปีที่เหมือนเป็นศูนยากาศนะ
คือจะร้ายก็ไม่ร้ายซะเลยทีเดียว

มันเป็นปีที่คงที่

ดาวแห่งความรักเนี่ยก็เป็นประ

หนึ่ง อยู่ห่างเหินกันไปเองแต่ไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรง
มันเป็นสภาวะที่แปลกนะเหมือนกับเหมือนกับมีสภาวะที่เบื่อเซ็งกันไปเอง
ไม่ใช่หนูไม่ได้เกิดราศีนี้อย่ามามองหน้าหนูสิคะแต่ละคนคืออะไร
แล้วยังไงต่ออาจารย์

ไม่มีนางโสด นาง โสด นางไม่มีแฟน แล้ว ยังไงต่ออาจารย์
คืออย่างนี้นะในปีสองร้อยหกสิบเนี่ยเป็นปีที่ชาวราศีมิถุน จะโดนดาวใหญ่ๆที่เป็นดาวเคราะห์เนี่ย มิถุน
ลุม คือลุมประกบหน้าลุมเล็งเล็งเล็งชะตาเลยมันเป็นจุดจังหวะที่เหมือนกับถูกล้อมกรอบอื้อฮือ ไว้

พฤศพมันกำลังจะหมดเนี่ยมันร้ายมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วกำลังจะหมดในปี
แต่มิถุน มิถุนกำลังจะเริ่มต้นเข้าครับ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ โอ้โห เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าราศีมิถุนนี่เป็นราศีที่น่าเป็นห่วง
ในความรู้สึกในความเป็นโหนเนี่ยราศีราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีที่น่าเป็นห่วงที่สุดในปี
อะไรปีนี้ราศีถ้าสมมุติเราพูดกันแบบตรงไปอ่อนแล้วเราพูดกันสรุปไปแล้วว่า
ราศีมิถุนเนี่ยตอนนี้จะต้องเจอเรื่องร้ายๆเพราะ ดาวดวงใหญ่ โคจร เข้ามาถึงต้องระวังเรื่องอะไรมากที่สุด ต้องระวัง หมด เลย
ต้องระวังทุกเรื่องเลยทั้งเรื่อง งานเรื่องความรักเรื่องการร่วมหุ้นกับใคร สุขภาพการงานความรัก
ทุกเรื่องเลยนะการคบเพื่อนโอ้หลายเรื่องมากเลย
คืองี้มันเป็นปรากฏการณ์นี้นะ นับตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมปี
คือต้นปีเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังปกติเลยนะ
แล้วก็ทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยประมาท คือประมาทในบุญประมาทในการปฏิบัติธรรม
มันจะมันจะเหมือนกับว่าเราก็เหมือนคนอื่นก็ทำบุญตามประเพณี
คือแทนที่จะมุ่งว่าต้องไปหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมบ้าง

คือเวลามันมีเคราะห์มันไม่ใช่เกิดจากการที่ถูกกระทำจากดาวนะ
แต่เกิดจากการถูกกระทำจากเจ้ากรรมในเวรและกรรมที่เราเคยทำ

ราหูเนี่ยจะโคจรเข้ามาประกบหน้าหลังวันที่สี่สิงหาและอยู่ไปปีครึ่ง

ราหูเขาอยู่ในเรือนการเงินของราศีมิถุนเนี่ยไปปีครึ่งเนี่ย
แปลว่าสี่สิงหาไปปีครึ่งสี่สิงหาไปปีนี้ปีนี้ไปปีครึ่งเนี่ย
ชาวราศีมิถุนจะมีเกณฑ์รายจ่ายที่อาจจะไม่เคยมีมาก่อน
เช่นอยู่ดีแม่ป่วยแต่เป็นการป่วยเรื้อรัง

อยู่ดีต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องมีเรื่องของรายจ่าย
เพราะฉะนั้นทางแก้ก็คือไปซื้อบ้านเงินผ่อนเลยตั้งแต่เดี๋ยวนี้
หรือไปทำอะไรที่เราทำให้มันต้องมีรายจ่าย
ดาวเสาเนี่ย เป็นอริกับดวงชะตามาประมาณสักสองปีแล้วนะ

ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ดาวเสาเนี่ยเป็นอลิแปลว่าอะไร
ดาวเสาร์เป็นดาวที่มาจากเรือนเรียกว่าสุภะแปล ว่าในประมาณสองปีอืม
เกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแปลว่าคนเกิดราศีมิถุนนะ
ที่มีเป้าหมายจะเป็นไปที่มีความอยากทุกเรื่องนะ

เหมือนกับชิดมันถูกเหวี่ยงไปตามแรงบุญแรงกรรม
หรือผู้หลักผู้ใหญ่มันไม่ได้เป็นไปตามแรงตัวที่ปรารถนา
อันนี้อยากมากแต่มันไม่ใช่อยากไม่ได้อย่างใจอยาก
แต่พอผ่านพ้นวันที่หนึ่งธันวาคม
ดาวเสายกเล็งชึบแล้วอยู่นี้ไปสองปีโดยประมาณ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะคะ เออ

หรือไอ้ที่เราคิดไว้ว่าเป็นพระเอกขี่ม้าขาว

เพราะฉะนั้นจะโดนหลอกลงเรื่องความรักแหละ

มันได้ทั้งสองประตูครับ ประตูหน้าประตูหลังได้หมดอะไรอย่างเงี้ย แองจี้ราศีอะไรนะมิถุน แองจี้ราศีมิถุน แองจี้ คุณ มิถุนเหรอ มีนาเขาอยากรู้
ก็ชูป้ายเลยว่าตกลงให้ไปแก้ยังไงทำบุญที่ไหนดี
ทำบุญใช่ไหม คือเมื่อบุญเมื่อดวงชะตาเขาเรียกว่าดวงดาว
เคราะห์ใหญ่อย่างนี้นะควรจะหาโอกาสวัดไหนเขาต้องสร้างนะ
สร้างโบสถ์ค้างสร้างวิหารค้างสร้างเจดีค้างรีบไปช่วยเลย
ก็ที่บอกไงภาคใต้เอาเป็นภาคนะ
วัดพระบรมธาตุหรือวัดพระนคร
สร้างแล้วบุญสร้างเนี่ยเมื่อสถานที่ที่เราสร้างแล้วเนี่ยเขาได้ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมในการทำบุญ
ของคนรุ่นต่อมาก็เป็นบุญของเราบุญใหญ่ ใช่ อ๋อเหรอฮะ เพราะฉะ
ไหนเขาสร้างอะไรก็คนละนิดเล็กคนละน้อย มันไม่ใช่แปลว่าต้องไปทุ่มแบบจนหมดตัวนะ
ไปทำตามกำลังที่เราพอจะทำได้

ไม่ใช่เงินที่ไปป้นหรือเป็นทางเงินที่ผิดกฎหมายนะ

คนเกิด สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม

กรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว

เขาเรียกว่าลาหูมาอยู่ในเรือนการเงิน

เรื่องการงานสุขภาพเมื่อปีที่แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
เรื่องสุขภาพนะจะเป็นโรคแบบคล้ายกับเอ่อ
โรคขี้หมูลาขี้หะ ถูกต้องแล้วค่ะ
เดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่เป็นยุบยิบเป็นแบบไม่ไม่หนัก

อย่าบอกเขาหมายถึงผมคนเดียวนะหมายถึง ราศีกรกฎทุกคน ราศี
คือราศีกรกฎในประมาณสักสองปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาคือห้าแปดห้าเก้าเลยนะ
ดาวความรักเนี่ยโคจรเป็นพินทุบาทอยู่ในมุมจุกจิก
คือหมายถึงว่าคนเกิดราศีกรกฎเป็นคนมีเสน่ห์หลากหลาย
มีคนที่มีคนมารักคนชอบมากมายโดยทั่วไปนะ
เพราะราศีกรกฎมีพระจันทร์เป็นเทพประจำตัว

คู่รักหรือคนรักหรือสามีหรือภรรยาของคนเกิดกรกฎเนี่ยนะ
จะมาจุกจิกจนคนเกิดกรกฎเซ็งไม่กล้าซ่าครับ
เซ็งเลย เออไม่กล้า
เห็นไหมล่ะเธอ

คู่คนเกิดราศีกรกฎในสองปีที่ผ่านมาว่างมาก
เมื่อว่างมากก็จะมีเวลามาบริหารจัดการตัวคนกรกฎ
จนทำให้คนกรกฎเนี่ยไม่กล้าซ่า อ๋อ ก็จริง แล้วแล้วแล้วแล้วปีนี้ล่ะหกสิบนี่ล่ะ เป็นปีที่จะ
เคราะห์ก็จะหมดเคราะห์ ถ้าเกิดยังไม่รวยก็จะรวย
จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไอ้ภรรยาหรือสามีของคนเกิดราศีกรกฎเช่นผู้ชายก็มีภรรยาผู้หญิงผู้หญิงก็มีสามีใช่ไหมเขาจะไปยุ่งจนไม่มีเวลามายุ่งกับเรานี่เออ เออใช่แล้วใช่แล้วเออแล้วคนเกิดราศีกรกฎก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวได้ อุ้ยตายแล้ว เขาจะกลับไปซ่าได้เหมือน
จะมีเงินเหลือเก็บมากขึ้น จะดังมากขึ้นประสบความสำเร็จ เออเข้าใจไหม เอาแล้วเป็นโชคที่ดี
ไหมคะคุณกัญชัยคะ คุณชอบคุณชอบข้อไหนมากที่สุด สมพรปาก ชอบทุกข้อ
ข้อที่หนึ่งคุณชอบไหมให้เมียไปวุ่นแล้วจะไม่มีเวลามาวุ่นวายกับคุณ
ไอ้นั้นมันทำธรรมดา แต่อยากจะชอบตรงไอ้ตรงตรงแบบแบบ เออ สุขภาพร่างเออไม่ใช่ไม่ใช่จะรวยขึ้นจะ ดังขึ้น
คืออย่างนี้นะ ไอ้สุขภาพเนี่ยโดยองค์รวมเนี่ยจะดีขึ้นมาก อืม
เพราะดาวพระศรีจะเป็นปฐุมเกณฑ์คือจะได้บ้านใหม่รถใหม่
คิดว่าคืออย่างนี้นะสมมุติว่าอีตานุ่มเนี่ยเกิดราศีกรกฎใช่ไหม
อยากจะเปิดบริษัทอยากจะทำธุรกิจมันยังไปไม่ได้
อยากจะย้ายบ้านยังไปไม่ได้อยากจะเปิดออฟฟิศยังไปไปไม่ได้หมดเลย
แต่ปีสองพันหกร้อยหกสิบระทำได้หมดเลยฟันธง
ย้ายท่งย้ายที่ย้าย ปีที่แล้ว
ปีห้าเก้าทำไม่ได้ตั้งใจมากทำไม่ได้แต่ปีหกสิบทำได้
ว้ายเห็นไหมล่ะเธอย้ายบ้านเธอก็ยังย้ายไม่สำเร็จนี่เขาบอกแล้ว
ฉันไม่เคยไปบอกแล้วก่อนเขารู้หมดจริงๆ

ย้ายงานย้ายอะไรได้หมดเลยใช่ไหมคะปีนี้
มันจะสามารถทำให้ตัวเองเป็นตัวเองที่มีความน่าศรัทธาเข้าใจไหม
คือผมบอกตรงนะว่าราศีนี้ก็เป็นราศีของคนใกล้ตัวผม
แล้วก็ไม่เคยเชื่อเลยหมายถึงตัวเราไม่เคยเชื่อ
แต่ตอนนี้เราเริ่มเชื่อ เพราะเขามีบารมีสะสมถึงที่

บารมีที่เราสะสมมาเนี่ยมันจะถึงที่แก่พลังบารมีนั้นเข้าใจไหม
มีที่ตัวเองสร้างมันไม่ใช่บุญที่ไปทำอย่างเดียวนะ
หน้าที่ความรับผิดชอบประสบการณ์มันจะตกผลึก
แล้วเกิดผลใครเห็นให้คุณกับตัวเองเลย

เธอเอาเสื้อฉันไปใส่แล้วฉันถ่ายไปให้เมียเธอ

เดี๋ยวอันนี้พักเรื่องส่วนตัวของคุณสองคนด้วยนะคะ
โอเคยังไงต่อฮะอาจารย์คุณจะต้องไปเสริมดวงยังไงที่ไหนดีครับ

คือต้องงี้นะดาวเสาเนี่ยกำลังจะโคจรมาเป็นอริกับดวงชะตา
คือกำลังจะหมายความว่าถ้าไม่ได้เกิดปัญหากระหนุ่งในสุขภาพของกระดูกและฟัน
หนุ่มเข้าใจไหมกระดูกแล้วฟันกระดูกที่ขาที่เข่าฟันจะเริ่มมีปัญหา

ก็จะเกิดปัญหาสุขภาพกับคนรักของเรา
เพราะฉะนั้นควรไปไปทำประกันชีวิตประกันสุขภาพ
หรือตรวจร่างกายทุกสามเดือนหกเดือน เรา กับคนรักของเราเกี่ยวกับ กระดูก

เรากับคนรักของเราควรไปทำประกันชีวิตไปทำประกันสุขภาพ

หรือก็เดี๋ยวก็นั่นอีกมันก็เสียวแป๊บเมื่อกี้ก็ยังเสียวแป๊บแป๊บอยู่อย่างเงี้ย ควรหาโอกาสนะสาม

อย่างเลยหนึ่งไปไหว้เทพพระราหูทรงคุดเพราะราหูเขาทับราศี ครับ
ภาคเหนือที่วัดพระธาตุบุญชัยนะภาคอีสานวัดสาลอย
ภาคใต้ที่วัดนางพญาหรือวัดที่วัดพระนครติดวัดบรมธาตุ
ภาคกลางที่วัดเจ้าอาม และเมื่อป่วยเจ็บอย่างนี้ต้องไปไหว้หมอชุกุมารพัฒน์
ที่ไหนมีหมอชุบที่วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่ นะที่วัดแคจังหวัดสุพรรณ
วัดสารลอยจังหวัดนครศรีมาวัดเจ้าก็มีนะ
อาจารย์ไปไหว้ไปไหว้พระราหูก็ได้ใช่ไหม
เพราะราหูทับดวงชะตาราศีแล้วราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ

อ๋อ นี่พี่หนุ่มพอดีเลย
คือหมายถึงว่าหาโอกาสหารูปเคารพรูปภาพก็ได้
หรือเป็นรูปหล่อรูปเล็กเดี๋ยวจะให้เอาไปบูชาประจำตัว นะ
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมีราศีสิงศ์ราศีกัน
เออราศีฉันแล้วอะตื่นเต้นจังเลย ครับผมมดดำราศีสิงห์นะฮะโอเคครับ

เอาละผ่านไปแล้วสี่ราศีต่อไปคือราศีสิง
ดำราศีสิงศ์เป็นผู้ที่เกิดวันอะไรครับ
สิงหาคมถึงสิบหกกันยายน

แล้วเป็นยังไงบ้างคะราศีสิงศ์สำหรับปีนี้

บ้า เมื่อปีที่แล้วกับเมื่อปีที่แล้วราศีสิงห์โดนหนักอยู่อ๋อ ยังยัง
ปีที่แล้วเนี่ยราหูเข้าทัพ
ใช่ไหมราหูเขาทับเรือนชะตาเวลาราหูทับดวงชะตา

หนึ่งคู่รักก็เป็นคู่ร้างที่ไม่เคยมีใครก็มาหลง

แล้วก็มีชีวิตอย่างนี้ต้องซ่อมบ้านซ่อมรถปวกกิน

เพราะขับรถงี่เง่าเข้าหาเรื่องคนอื่นเขา

ปีสองร้อยหกสิบเป็นปีแห่งการพ้น

พี่หนุ่มกัญชัยอี ชั่ว อีเลว อี บ้าหยุด เธอ หยุด เธอบ้า ไหมเธอเดี๋ยวฉันจะพูดถึง อีเด็กของเธอหมดเลยนะ จะ กลับมาไหมจะกลับมาไหม เดี๋ยวก่อน เอาเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เอาเงี้ยเงี้ย เงี้ย เงี้ยเงี้ย ใจเย็น นั่งลงกำลังดูดวง อ่า นั่งลงนั่งลง กำลัง ดูดวง หมดยกเออเออ เออ อาจารย์ ยังไง ยังไงยังไงอาจารย์อ่าอ่าอ่าเอาเอาเรื่องอะไรก่อนเอา เรื่องอะไรก่อนอยากได้เรื่องอะไรบ้างจะ กลับมาไหมจะกลับมาไหมผู้ชายไม่เอาไม่เอาเฮ้ยคน

ราศีสิงห์ ความรักจะกลับมาไหมความรักจะกลับมาไหม ปีนี้จะเป็น

มันจะเกิดความรุ่มหลงหลงตัวเองหลงว่ารัก
รักแล้วหลง จะเกิดอาการกระวนกระวาย จะเกิดอาการรู้สึกปั่นป่วนคิดถึง ใช่ ใช่ จริง

ไปอยู่อุดร ถ้ากลับมาก็อยู่สภาพเดิม
งั้นแสดงว่าหมายถึงว่าต้องให้เริ่มใหม่กับคนใหม่หรือว่าต้องควรทำยังไง

พี่หนูถามแทนให้หมดเลยพี่อยู่เฉยๆเดี๋ยวน้องถามให้

เวลานี้ควรเวลาไปทำหากินดีไหม โอ้ย
เงินมาจ่าย เอางี้นะ ราศีสิงห์เนี่ยนะครับ
เป็นโรคจิตเหรอโรคเออเออเออเออเป็นบ้าเหรอแล้วไงแล้วไง เออ นี่ แล้วยังไง

เป็นระคังใส่ไข่อย่างเงี้ยนะแบบเป็นยกๆเลย
คนอื่นเขาจะต้องดูบ้างปีนี้มันจะดียังไงสองพันห้าร้อยสิบไม่ใช่มาดูดวงฉัน
มันดีอย่างนี้นะ คือเมื่อราหูทับเรือนชะตาเนี่ย
คือราหูเนี่ยหมายหมายถึงว่า
ความรุ่มความหลง ความมืดความมนความไม่ชัดเจน อืม
เมื่อมาทับดวงชะตามันเป็นประเนี่ยแปลว่าสิ่งนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดี
สิ่งที่เราหลงก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานหรือเป็นความรักอะไรก็ตามที

ปีห้าเก้าที่ผ่านมาเป็นปีที่ต้องเจอมัน

ปีสองพันหกสิบเป็นปีที่นับเวลาที่มันจะจากไป
คือหลังจากสิงหาคมท่านไปแล้วไปเลย
แล้วจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งสิบแปดปีข้างหน้า

มันเป็นความหลง
แล้วจะไม่คิดจะอยากจะเจอความจริงเลยเหรอ

ถ้าจะมีก็ต้องอีกประมาณสักสองสามปีข้างหน้านู่น
คือเรื่องงานนะมันจะเป็นจุดที่มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลง

งานก็จะมีการขยับขยายหลังจากสี่สิงหาคมเป็นต้นไป
ที่มืดก็จะสว่างที่ตกงานก็จะได้งานทุกอย่าง

ใช่มกราถึงสิงหาต้องประคับประคอง

แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสานวัดสาลอย ภาคใต้วัดคลองวานจังหวัดประจวบภาคกลางก็มีทั้งวัดแควัดทรงธรรมจังหวัด มี
สมุทรปราการวัดเจ้าอามมี เนี่ยเป็นวัดพระเศรษฐี แล้วก็ที่วัดแคจัง อ่า

ธรรมสมภพลพบุรี นี่ นี่จ้องมาหาเรื่องหรือจ้องมาถามเนี่ยฮะอืม ต้อง ไปหน่อยนะ

พระเจ้าตากเป็นผู้ที่ผ่านการกู้เมือง
กู้กรุงเพราะฉะนั้นพระเจ้าตากที่เมืองจันทบุรี
พระเจ้าตากที่เมืองตากพระเจ้าตากที่วัดเจ้าอาม

สุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อนะ

ครับผม ที่ผ่านมาเป็นไง เป็นชาวราศีกัน ที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้าง เมื่อปีที่แล้ว
เป็นคืองี้นะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด

กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะ

มีปัญหาสุขภาพสารพัดเรื่องนะ

แล้วเมื่อไหร่จะดีย้ายราศีได้ไหมนี่เลยอย่างนี้เลยนะ
แต่นับตั้งแต่ประมาณกลางปีห้าเก้าที่ผ่านมา

อ๋อเหรอ ใช่เป็นปีที่รวยเอางี้

ตั้งแต่เมษจนถึงมีนเนี่ยราศีที่ดวงดีที่สุด

รุ่งโรดที่สุดในทุกราศีที่แข่งกันแล้วราศีกัน
เป็นเต็งหนึ่งอันดับหนึ่งฟันธง นี่ไงมันจะ มาแย่ง รายการนี้อยู่มันแช่งให้เราพาสปอร์ตหายกันทุกวัน ชนะเลิศ โอ้ยพี่เชา งานเยอะช่วงนี้เนาะ อืม ฟันธง แน่นอน เขาพูด
ถึงแยกรายการฟันธงเลยเหรอ ไม่หมายความว่าฟันธง
คือดีที่สุดแน่นอน ไม่มีเสียเลยใช่ไหม ดีที่สุด ราศีกันเนี่ยดีมาก ไม่มีเรื่อง
เสียป่วยก็หายป่วยเจอ หมอดีรักษา หายไม่มีคนรักก็ อุ๊ยโอ้ดีจัง เลย
งั้นก็ไม่ต้องไปเสริมดวงเลยไม่ต้องไปวัดไหนเลย มันก็ต้อง
หาซื้อได้ สมบัตินคราชนี่นะฮะจะมีรูป

ที่แล้วแหละแหม เออจะโห้ยนี่อยู่

นาคเลยนะ เพราะเราสร้างแจกเรารักพ แจกพญานาคด้วย

ทั่วประเทศ จริงมีร้านสะดวกซื้อ คือคู่กันมีแบบนี้เลย โอ้ยดี

หาซื้อได้ ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกับพวกเรานะคะอาจารย์ลักษณ์ยังอยู่กับเราแน่นอนอีกหกราศีพรุ่งนี้ติดตามกันได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้ว ค่ะ สวัสดี สวัสดีครับ